เจ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีข้างหลังเรานี้ฮะภาวะไอ้ตู่ไอ้ตู่
หรือในตู่คนนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าเขามีอะไรดีบ้าง
คือเขาเสพยาอ่าเคยติดคุกด้วยอ่า
เมายาคลั่งอารวาสเอามีดไล่ฟันเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน โอ้โหประวัติ โชกโชน
ประวัติโชคโชนจริงครับเพื่อนบ้านถึงขนาดต้องเอาปืนมาไล่เขาอะ
ไม้ไล่ตีกูดิบาดแผล ปากไม้อ้วน

มีของดิหมัดเปล่า เหี้ยบัตรเจอกันฝั่งนู้นเปล่า ตรงนี้เลย ตรงนี้ไอ้ผี นี่ เดี๋ยว
มีมีดเหรอ มีมีดเหรอ มีดเหรอ

ในตู่ฮะถือมีดยาวมาเลยมีดคู่ด้วยฮะ ครับ

วันที่เกิดเหตุถือมีดยาวมาสองมือ

ทั้งคว่างปลาสิ่งของดักทำร้ายชาวบ้าน

มาเมื่อกลางเดือนพฤษภาคม พอกลับ

ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ พฤษภาครับ

กันแปดคนนะมีเด็กด้วย
คุณผู้ชมมีเด็กสี่คนคนแก่สองคน

นะเดินถือมีดมาตะโกนที่หน้า
บ้านเลยครับ ถือมีดวิ่งปรีเข้ามาหาคุณกฤษดา

คุณกฤษดานี่แหละเฮ้ยเขาไป

ทั้งในตู่และคุณกฤษดา
ทั้งสองบ้านเขาปลูกติดกันเพราะว่า

หนีไปหมดแล้ว นายตู่ก็เลยอยู่

กันมาตลอดเลย ผลงานล่าสุด

เรียนหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณกฤษดา

ตำรวจที่โรงพัก พอกลับมาบ้าน

ในคลิปวงจรปิดเลยฮะคุณกฤษ

แจ้งความกับตำรวจสพหนองจอก ล่าสุดครับรักษาการผู้กำกับสสนหนองจอกเนี่ยนะได้ส่งชุดสายตรวจเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ขอสารออกหมายจับเลยครับออกหมายจับในตู่ในข้อหาบุกรุกและพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ในที่สุดตำรวจก็ตามไปจับในตู่มาได้จากที่บ้านเลยครับแล้วก็คุมตัวมาที่โรงพัก
จากการสอบประคำในตู่เนี่ยบอกว่าโอ้โหเขาจำอะไรไม่ได้เลย โอ้โหจำไม่ได้เลย
ด่าขนาดนี้ ก่อเหตุขนาดนี้ถือมีดจะไล่ฟันเขาขนาดนี้เขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้เลย ครับ
บอกว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุอะไรเลยนะเขาอยู่ในบ้านเฉยแต่คนข้างบ้านนั่นแหละ
ที่ชอบมาขับรถกลางแล้วก็คิดมากสร้างเรื่องหาว่าเขาเนี่ยไปอารวาส
และในตู่ยังปฏิเสธด้วยเรื่องยาเสพติดไม่มีในตู่บอกว่าเขาไม่ได้ติดยาซะหน่อย
แค่เสพยาเป็นปกติเหมือนกับกินกาแฟไม่ได้เสพนะแค่เหมือนกินกาแฟครับ
ก็ดูแล้วน่าจะเสพเยอะจนจำอะไรไม่ได้ละเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวในตู่เข้าห้องขัง
เพื่อจะสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับนี่ฮะตู่หนองจอกโอ้โห ไม่ไหวเลย